ดูตามงานวงงานวัดปกติเนี่ยเราก็จะเคยเห็นสาวน้อยตกน้ำ

แต่วันนี้ดิฉันขอพาสาวไปดูหนุ่มน้อยตกน้ำหน่อยค่ะ
คุณคะมิติใหม่ค่ะ

ถูกต้องค่ะโอ้โหเมืองเกินร้อยจริง

เดี๋ยวนะดิฉันคิดว่าปกติแล้วมีแต่สาวน้อยตกน้ำ
แต่งานนี้หนุ่มน้อยตกน้ำจริง
เป็นงานประจำปีของจังหวัดที่เขามีกิจกรรม
มีการออกร้านจำหน่ายสินค้า
ข้าวของเครื่องใช้ของกินเครื่องเล่นต่างแบบนี้เลย

จุดนี้ที่ทุกคนแปลกตามาก
ก็คือหนุ่มน้อยตกน้ำ
เฮ้ยแต่ละคนพอหนุ่มหน้ามนต์คนหน้า
ตาหล่อ แล้วคุณดูสิเห็นไหมมาแบบนี้มันเป็นแบบเออหลายๆคนก็บอกว่า
ฉันอยากลอง เล่นฉันอยากปาอ่าลวกแล้ว
ฉันอยากแก้แค้นตอนที่ว่าฉันหนุ่มชอบมาปลาสาวน้อยให้ตกน้ำ

ดิฉันก็จะพาปลานุ่มให้ตกน้ำได้เหมือนกัน
นี่ถ้าเป็นหล่อหนุ่มเนี่ยเขาก็ปลาลูกบอลใช่ไหม

คุณอยากได้คำตอบจริงไหม
เขาจะปลาอะไรให้ผม คุณลองบอกมาสิ อยากรู้คำตอบจริงไหม ดิฉันว่าตอนนี้น่าจะเป็นทุเรียน
คงจะให้ผมกิน เปลือก แล้วไม่ต้องมีกงมีอะไรตะข่ายกั้นแล้ว โอ้
ปลาใส่คุณเลยคุณไม่ควรไปไหนค่ะตอนนี้ค่ะนะคะ ผมไม่ไปแล้วงานนี้

บางคนก็ปลาแม่นบ้างไม่แม่นบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะ
แต่ว่าโอ้โหคุณค่ะพอแบบปลาปุ๊บตกน้ำปั๊บ
หนุ่มเขาจะใส่เสื้อยืดสีขาว
เปียกก็จะมีความแบบเซ็กซี่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ก็ใครที่อยากจะไปร่วมสนุกงานนี้
จริงเขามีของมีกิจกรรมอื่นอีกเยอะแยะมากมายไปกันได้นะคะ
ถึงวันที่หกมกราคมก็คือวันพรุ่งนี้วันสุดท้าย
รีบไปก็แล้วกันนะคะ
โอ้โหคืออย่างนี้นะคุณชิสา
เดี๋ยวทีมงานบอกว่าให้โฟกัสไปที่คุณแม่

ตื่นตาตื่นใจคือปกติอย่างที่น้องใบตองบอกเจอแต่สาวน้อยตกน้ำไง มันเพลิดเพลินเหรอ
แล้วเราก็ สงสารเจอหนุ่มน้อยตกนรก

อยากจะเข้าไปปลา ช่วยให้เขาตกน้ำเพิ่ม

ถ้าเสียงคุณเปลี่ยนนะคุณชนะ